ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าของเราจะพันผวนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองค่ะ
ไปดูราคาของผักหน่อยมีความผันผวนวันต่อวันเลยนะ
กาดขาวนะคะลดลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละสิบแปดบาท
ผักบุ้งจีนค่ะขึ้นไปที่กิโลกรัมละสี่สิบสี่บาท
ผักชีไทยก็ลดลงมาเหลือกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ส่วนพริกจินดาแดงปรับขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้อาจจะมีความผันผวนนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะจ๊ะ